แต่มาดูปฏิกิริยาจากผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนะครับ
ที่ผมพูดว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพราะท่านเป็นอดีตประธานรัฐสภา
ในชวนหลีกภัยนะครับท่านระบุบอกว่า
การพิจารณามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ในวันนี้ประธานสภาได้เลื่อนออกไปก่อน
เนื่องจากการพิจารณากฎหมายดังกล่าวอยู่ในวาระการประชุมอยู่แล้ว
ส่วนที่ประชุมที่มีการถก เถียงกัน นั้นเนื่องจาก มี การเสนอ ญัตติขึ้นมาใหม่ เว้น แต่ ญัตติที่ ยังไม่ได้ลง
เรื่องดังกล่าวจึงต้องรอให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก่อน
เพราะการลงมติครั้งก่อนมีผู้ไปร้องที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ต่อมาผู้ตรวจการแผ่นดินก็ส่งต่อไปที่สารรัฐธรรมนูล
ประธานสภาจึงต้องเลื่อนไปด้วยเหตุผลที่ว่าสารรัฐธรรมนูลอยู่ระหว่างพิจารณา
ส่วนสวบางคนที่ให้ความเห็นว่ามติการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่ถูกยกเลิกไปก่อนแล้ว
ก่อนยัตติเรื่องมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ก็ควรยกเลิกไปพร้อมกันด้วยหรือไม่
ท่านอดีตประธานชวนนะครับระบุว่ากรณีนี้ขึ้นอยู่กับระเบียบวาระการประชุม
ทุกอย่างมีการบรรจุระเบียบวาระไว้แล้ว
เรื่องการแก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ก็เช่นกัน
จึงต้องนำเรื่องนี้มาพิจารณาในที่ประชุมวันนี้ฟังเสียงท่านชวนครับ
เรื่องที่ประเด็นเรื่องการลงมติ ครั้งก่อน
มีผู้ร้องไปยังผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้ตรวจการแผ่นดินก็ส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนี้ท่านประธานท่านก็เลื่อนตั้งแต่ครั้งก่อนแล้ว โดยเหตุผลว่าเนื่องจาก
พิจารณาอยู่ก็รอ ขณะนี้เรื่องนั้นก็ยังไม่ยุติเพราะฉะนั้นผมก็จะว่าเมื่อ วันที่สิบหกเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วก็คงจะจบ